อีกหนึ่งรายการครับซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้ว
ก็คือวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ วันนี้ยังคงดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าโปรแกรมน่าสนใจมากกับทีมโลมาสีชมพูเจเนอราลีสุพรีมชนบุรีอีเทค
ดีกรีแชมป์สองสมัยของไทยเราครับคว้าชัยเป็นเกมที่สามหลังจากเอาชนะบีนากาจากเติร์กเมนิสถานมาเมื่อวานที่ผ่านมาสามเซตรวดครับ
ทางด้านโค้ชยะนาวากาโทนัทพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้สอนบอกว่า
เกมนี้ครับถือเป็นเกมสลับผู้เล่นสำรองไปให้สัมผัสเกมซึ่งถือว่าทำได้ดี
แต่ว่าวันนี้ที่จะเจอกับทางอิซามิซูสปริงแชมป์ลีกของญี่ปุ่น
เรียกว่าเป็นเกมที่หนักแต่ทีมก็มีโอกาสชนะได้เช่นกัน
เพราะว่าเป็นเกมตัดสินแชมป์กลุ่มครับ ที่เจอกับทีมญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นเกมที่หนักนะครับเกมที่หนักแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะชนะเขาได้
ถ้าเราชนะเขาเราก็จะเป็นที่หนึ่งก็คิดว่าเราต้องชนะญี่ปุ่นให้ได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะครับ
ก็ดูกันอีกทีแต่ว่าเราก็ให้นักกีฬาเล่นเต็มที่นะครับ
เอาชนะให้ได้เพราะว่ามันมีผลในเรื่องของรอบแปดทีม
อย่างที่เคยบอกว่าเราก็ต้องไปเจอฮ่องกงถ้าเป็นที่หนึ่งนะครับ
แต่ถ้าเป็นที่สองที่สามก็จะเจอหนักหน่อยนะครับแต่เราไม่อยากเป็นที่สอง เน้นย้ำนะครับวันนี้มีการถ่ายทอด สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มเข้าสัญญาณครับผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางช่องทาง
ออนไลน์ติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ ไปดูกอล์ฟเยาวชนภาคฤดูร้อนครับช้างกองทัพอากาศปีที่สิบเอ็ดนะครับปิดฉายลงไปแล้วที่สนามกอล์ฟทูปะเทมีนะครับสนามทูปะเตมีซึ่งมีเยาวชนอายุระหว่าง แปดถึงสิบแปด ปีเข้าร่วมโครงการกว่า สองร้อย คนพร้อมกับรับประกาศนียบัตรในพิธีปิด
แล้วก็ทุนจำนวนยี่สิบทุนนะครับทุนละห้าพันบาทด้วย
จำนวนนี้มีนักกอล์ฟเยาวชนนะครับ สิบสามถึงสิบแปด ปี สอง คน
ก็คือนายพรมพฤษทรงกรดแล้วก็นางสาวเกษินีพฤกเมธากุล
ส่วนเรื่องของการจัดมาราทอนเดินวิ่งการกุศลก็มีอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยพลตรีมณัฐแถบทองผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยาความมั่นคง
เป็นประธานในการแถลงข่าวจัดการแข่งขันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศลครับ
สจวมินิมาราทอนครั้งที่สองชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีวัตถุประสงค์ก็คือให้ประชาชนรักการออกกำลังกาย
แล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวในรูปแบบของสปอร์ตทัวริซึม
โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สอง ประเภทนะครับก็คือฟันรัน ห้า กิโลเมตร
และก็มินิมาราทอน สิบจุดห้า กิโลเมตร แข่งขันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ